ข่าวนี้มันมาจากที่ประชุมสภาเทศบาลเมืองสมุทรสงคราม
ท่านประธานที่เคารพผมจำลองเหตุการณ์
ท่านประธานที่เคารพ มันมีข้อมูลว่า
มันมีผู้มีอำนาจเนี่ยกินคอมเด็ก

ทำไมซื้อมาได้ของไม่มีคุณภาพ
นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมไปดู

ในราคาเครื่องละ สองหมื่นสองพัน บาท

อย่าทำหน้างงสิพวกมานี่เอง
ต่างยกนิ้วให้เลยแต่ยกนิ้วแม่เท้านะ ท่าน
ท่านฟ้องกันเองนะเมื่อกี้ผมทำแบบสมมุติเฉย
เอาเรื่องนี้ทำให้นายสมชายตันประเสริฐ
เอานักข่าวมาดูมาดูห้องคอมพิวเตอร์
ที่ผมถูกอภิปรายของโรงเรียนเทศบาลวัดประทุมคณาวาส

ท่านนายกบอกว่าคอมพิวเตอร์พวกนี้จัดซื้อเหมาะสม
กับการเรียนการสอนของนักเรียนเพราะว่าใช้เพียงโปรแกรมพื้นฐาน
ยี่ห้อก็ใช้ยี่ห้อเดิมนะครับที่ใช้อยู่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า
นี่ก็ซื้อยี่ห้อเดิมไงปัจจุบันก็ยังใช้งานได้ในระดับหนึ่ง
ท่านบอก เพียงแต่ไอ้โปรแกรมบางอย่างมันอัปเดตไม่ได้นะครับ
จึงจำเป็นต้องหามาทดแทนอีกทั้งคอมพิวเตอร์ที่จัดซื้อ
อย่างไรก็ตามจากเดิมโรงเรียนต้องการคอมพิวเตอร์สี่สิบเครื่อง
เทศบาลก็ตั้งงบให้ สี่สิบ เครื่องเป็นเงิน แปดแสนแปดหมื่น บาท
ก็ตกราคาเครื่องละ สองหมื่นสองพัน ใช่ไหม แต่ได้มาเก้าเครื่องเท่านั้นอืม
ไม่ใช่ตามที่ถูกกล่าวหาว่าซื้อคอมพิวเตอร์ แปดสิบ เครื่อง แปดแสนแปดหมื่น บาท
ท่านนายกชี้แจงต่อกรณีที่เกิดขึ้นก็พร้อมให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบ
ยืนยันในความบริสุทธิ์แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นแม่นักข่าว
ระดับชาติเขาก็มีนี่ระดับท้องถิ่นก็มีนักข่าว
ไอ้นั่นน่ะไอ้ที่กล่าวหาผมน่ะ
มันจะลงสมัครสมัยหน้าไงฟังนายกหน่อยฮะ
ดูไทยรัฐทีวีต้องฟังความสองข้าง ครับ
ที่เปิดอภิปรายไปตอนต้นหัวนะคือ

คอมพิวเตอร์น่ะเดี๋ยวถ้ามันเป็นของดีมีคุณภาพอะ

สังคมเขาพิพากษาผมเองที่ผมเป็นคนมาอภิปราย
ว่าผมเป็นคนพูดโกหกไงถ้าของมันไม่ดีอะ

แต่ถ้าไปตรวจสอบแล้วคอมมันตกรุ่นอะ
สเปคมันเก่าอะไม่เหมาะกับราคาชุดละ
หมื่นสอง นายกจะลาออกหรือเปล่านั่น
แล้วการที่นายกไปแจ้งความดำเนินคดีกับผมเนี่ย
ผมพร้อมนะเข้าจะเข้าสู่กระบวนการผมได้ยอมติดคุก
ส่วนที่ท่านนายกนะครับสมชาย
ไปแจ้งความดำเนินคดีกับสทกิติศักดิ์แจ้งข้อหาอะไรอะ
แจ้งข้อหามินประมาทและนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จครับ
เดี๋ยวเรื่องนี้คงต้องตรวจสอบกันต่อไปครับ